สวัสดีครับสวัสดีครับมดดำครับ ไหว้พระเถอะแล้วอะ ขอให้อายุสั้นนะ
ไหว้พระนะหนุ่ม อะไรอุ้ยใส่เสื้อสวยนะเห็นไหมล่ะ มีรายฉลุเห็นไหม
มีลายฉลุเห็นไหมล่ะ ลายฉลุอย่างนี้นะ นะฮะแม่น่ามีเชิงเทียนตั้ง
หันหลังหน่อยขอดูหันหลังหน่อยให้คุณผู้ชมดูหน่อย

คือท่านนั่งอย่างนี้นะนึกว่าพระปูโตอยู่พระปูโต

ใช่ถ้าถ้าก้มลงต่ำนี่แก้วางแล้ว เออ

ก็ต้อง เร็ว

ไม่เคยแบบอะไรเราแล้วไม่เคยชวนอะไรไปไหนหรอก